ไปที่จังหวัดจันทบุรีกันก่อนเลยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายค่ะฆ่าฝังดิน

ชื่อจริงก็คือนายทรงศักดิ์ล่าสุดเนี่ยสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้แล้ว

ภรรยาแล้วก็น้องชายของภรรยานะคะ
มาดูกันหน่อยค่ะวันนี้ตำรวจคุมตัวทั้งสองคน
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
พนักงานสอบสวนสพท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
ควบคุมตัวนางเบนเจวันไทยเจีย
แล้วก็นายวัชรพงศ์ไทยเจียสองผู้ต้องหา
ร่วมกันฆ่าฝังดินนายทรงศักดิ์เพิ่มสุข
หรือว่าอบตเยอายุสี่สิบหกปีเป็นสมาชิกอบตวังใหม่
อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีไปชี้จุด
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพทั้งหมดสี่จุดด้วยกันเนี่ยคุณผู้ชม
จุดแรกเป็นบ้านที่เกิดเหตุในอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
เป็นจุดที่นางสาวเบนเจวันลงมือยิงอบตเหย
ก่อนที่จะพานายวัชรพงศ์ซึ่งเป็นน้องชายเนี่ย
ขนศพเพื่อไปกลบฝังดิน
จุดที่สองคือไร่ทุเรียนห่างจากจุดแรกไปสักประมาณยี่สิบกิโลเมตร
เป็นจุดที่นายวัชรพงศ์ใช้รถแบ็คโฮขุดหลุม
แล้วก็ร่วมกันกับพี่สาวก็คือนางเบนเจวัน
นำศพมาฝังดินลึกสักประมาณสามเมตรจุดนี้เลยนะ
จุดที่สามคือบ้านพักอีกหลังของนางสาวเบนเจวัน
อาศัยอยู่กับลูกของสามีเก่า
ซึ่งหลังจากที่ลงมือก่อเหตุแล้วผู้ต้องหาได้กลับมาที่บ้านหลังนี้แล้วค่ะ
โทรศัพท์หานายวัชรพงศ์ให้มาหาพร้อมสารภาพกับเรื่องราวทั้งหมด
ส่วนจุดที่สี่บริเวณตลาดเจริญศุกร์ซึ่งเป็นจุดที่ผู้ต้องหาทั้งสองคน
นำสิ่งของเปื้อนเลือดแล้วก็ปืนมาทิ้งไว้ในถังขยะหน้าตลาดตรงนี้ค่ะ
จากการสอบสวนนางสาวเบนเจวันให้การยอมรับสารภาพบอกว่า
เป็นคนลงมือยิงแต่ยิงคนเดียว
เนื่องจากว่ามีปากเสียงกันอย่างรุนแรงแล้วก็เกรงว่าฝ่ายชายจะมีหญิงอื่น
ประกอบกับเรื่องปมที่ดินที่ใช้ฝังศพซึ่งแอบไปซื้อไว้
พร้อมกับมีการปรับพื้นที่เตรียมที่จะปลูกทุเรียน
หวังว่าเมื่อปลูกทุเรียนเสร็จแล้วเนี่ยจะบอกสามี
คือตัวเองไปแอบซื้อที่ไว้ไปปลูกทุเรียน
ถ้าเกิดว่าได้ผลิดอกออกผลแล้วเดี๋ยวจะบอกสามี
แต่กลับถูกบุคคลที่สามโทรศัพท์ไปฟ้องสามี
ก็คือนายทรงศักดิ์ว่า แอบขายทรัพย์สินที่ร่วมสร้างกันมา
จนกระทั่งมีปากเสียงแล้วก็มีการถูกขู่ฆ่าด้วย

ถูกขู่ฆ่าทั้งตัวเองแล้วก็ลูกชายวัยเพียงเก้าขวบ
ทีนี้พลตำรวจตรีวัฒนายี่จีน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดจันทบุรี
บอกว่าพฤติกรรมก่อนหน้าที่จะลงมือฆ่า
วันเกิดเหตุทั้งคู่ออกไปกินข้าวนอกบ้าน
แล้วก็ดื่มสุรามามีอาการมึนเมาเล็กน้อย
ระหว่างทางกลับเกิดมีปากเสียงกันเรื่องของการหวัด
ระแวงว่าชายฝ่ายชายก็คืออบตเหยจะไปมีหญิงอื่น
รวมถึงมีโทรศัพท์ก็เข้ามาตลอดจนกระทั่งมาถึงบ้าน
ผู้ตายนอนอยู่ที่โซฟา
ผู้ต้องหาใช้โอกาสนี้แหละเป็นช่วงจังหวะสบโอกาส
พยายามใช้ปืนจ่อยิงไปที่ศีรษะถึงสามครั้งจึงจะสำเร็จ
จากนั้นได้ปรึกษากับน้องชายให้ช่วยกันนำศพไปอำพราง
โดยได้ให้น้องชายไปยืมรถแบ็คโฮลจากพี่ชายบอกว่า
จะมาขุดดินนะคะขุดดินที่มันติดลม

ฟังเสียงผู้การจังหวัดจันทบุรีกันหน่อยค่ะ
คือก่อนหน้านี้นะครับก็มีการทะเลาะกันระหว่างที่เดินทางกลับบ้าน
กับผู้ตายแล้วก็ผู้ต้องหา
กับประเด็นเกี่ยวกับเรื่องความหวาดระแวงในตัว ผู้ต้องหานะครับ
ซึ่งโทรศัพท์เข้ามาระหว่างเดินทางพอดี
คือครั้งแรกอ้างว่าติด เขาใช้ถุงพลาสติกรองปืน
นะครับเหนี่ยวไกไปเหนี่ยวกับถุงพลาสติก
มันก็เลยลัง ก็ไม่อาจจะนกอะไม่สับ
นะครับครั้งที่สองก็เอาผ้า
ก็เช่นเดิม นกไปล้างกับผ้า
มันก็เลยไม่ลั่น
นะครับครั้งที่สาม ก็สำเร็จนะครับกระสุนระเบิด
ส่วนเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหา

นางเบนเจวันเนี่ยตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
ปิดบังอำพลางซ่อนเร้นทำลายศพ
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
ส่วนนายวัชรพงศ์น้องสาวของนางเบนเจวัน

ร่วมกันบิดปิดบังอำพรางซ่อนเร้นทำลายศพ
แล้วก็ในวันพรุ่งนี้คือ สิบหก พฤษภาคม
ตำรวจจะนำตัวทั้งสองคนไปฝากขังที่เรือนจำ
จังหวัดจันทบุรีพร้อมกับคัดค้านการประกันตัว
ส่วนชนวนการก่อเหตุตอนนี้ตำรวจบอกว่า
ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องของชู้สาวทิ้ง
ถามว่าทำไมก็เพราะว่าแนวทางการสืบสวนสอบสวน
เชิงลึกเนี่ยนะคะ พบว่าจริงแล้วทั้งคู่เนี่ย
ก็ต่างฝ่ายต่างจับได้ว่าแอบคบซ้อน
ซึ่งกันและกันคือฝ่ายหญิงก็ครบซ้อนฝ่ายชายก็ครบซ้อน
ส่วนเรื่องของปมทรัพย์สินและที่ดิน
มการขู่ฆ่าต่างตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน
หากพบว่ายังมีผู้ที่เกี่ยวข้องอื่น

แน่นอนว่าจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ